นะครับผมแม่สุดยอด ครับผมนะสวัสดีพี่ม้าพี่เหมียวด้วย ครับผมตรงนี้ ต้อนรับต้อนรับคุณเชาเชา จ้ะ
เจริญพร ได้เลยค่ะแอปพลิเคชันก็ได้นะคะ คุณผู้ชมดูได้ทั่วโลกเลยทีเดียว ไลน์มาคุยกับเราเลย
โอเค ครับผม มีทุกรายการนะคะ มาเล่าเรื่องในหลวงตอนขอหอมมือจากหน่อย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและพระนางเจ้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ ฮะ
เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในภาคอีสานในช่วงเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดค่ะครับ
ครั้งนั้นหนังสือพิมพ์ไทยรายวันฉบับวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พศ
รายงานว่าขบวนรถพระที่นั่งที่เสด็จที่ ทรงพระราชดำเนินมาถึงจังหวัดชัยภูมินะคะก็
มีราศดรทั้งในตัวจังหวัดชายภูมิและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย

มากกว่า ห้าหมื่น คนที่ศาลากลาง
เสด็จพระราชดำเนินไปถึงก็พบชายชะลาอายุ แปดสิบ ปีคนนึง
ทรงรับสั่งถามว่าลุงอยู่ที่ไหน
ชายชะลาพนมมือตอบด้วยเสียงสั่นว่าอยู่ที่ตำบลแจ้งเคราะห์ครับ
พระองค์ทรงถามว่าไกลไหมจ๊ะลุง
ชายชะลาทุนตอบว่าเดินทางสองคืน
ทรงรับสั่งถามอีกว่าเดินทางมาด้วยภาษณะอะไร
ชายชะลาทุนตอบว่าย่างมาสองวันสองคืน
ย่างภาษาอีสานแปลว่าเดินมาค่ะ

ทรงหันไปถามพระวรวงเธอกรมหมื่นทิพยลาภพฤติยากรนะคะ
ลุงแก่แล้วไม่เหนื่อยหรือ
ชายชะลาทำตาลุกโพลงยกมือขึ้นท่วมหัวทูลตอบว่า
เจ้าพระคุณทูลหัวไม่เหนื่อยหรอก
อยากเห็นเจ้าประคุณขอหอมือจากหน่อยจะได้จะได้บ่อ
พระเจ้าอยู่หัวยื่นพระหัสให้ชายชาลาซึ่งยกพระหัดขึ้นทูลเหนือหัว
พร้อมกับก้มดมที่พระหัสแล้วก็กล่าวว่า
จะตายก็ไม่ว่าเกิดมาชาตินี้สมปรารถนาแล้ว
พระเจ้าอยู่หัวทรงแย้มพระสวน คนราษฎรในยุคนี้นะคะได้ ใกล้ชิดมาก ใกล้ชิด ใกล้ชิดมาก
ข้าราชการประชาชนนับหมื่นเลยท่านผู้ชมคะ
ร่วมใจกันอุปสมบทหมู่ถวายเป็นพระราชกุศล
เนื่องในโอกาสครบร้อยวันสวรรคตนะคะ
ก็ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตามวัดต่างๆเนี่ยนะคะก็มีพิธีปลงผมนาค
ผู้ที่เข้าร่วมอุปสมบทเนี่ย
วรรคตเนี่ยนะคะหรือว่าสัตมวานเนี่ยก็มีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด วัดทั่วประเทศ ครับ
เปิดเผยโดยสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติหรือว่าพศกล่าวว่า
การดำเนินการนี้เป็นไปตามที่มหาเถระสมาคมมสมีมติให้คณะสงฆ์ทั่วประเทศ
จัดอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ก็คือเมื่อ ห้าสิบ วันแล้วก็ ร้อย วันนะฮะ
โดยมีพิธีอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลในวันนี้คือวันที่ สิบเจ็ด มกราคม
และจะมีพิธีลาศิกขาในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม
ซึ่งก็สัปดาห์หน้านะคะก็บวชเจ็ดวัน
ซึ่งมีวัดจากทั่วประเทศร่วมกัน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด วัด
และมีผู้สมัครอุปสมบทกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คน
โอ้โหเยอะมาก นะฮะมี ตลกด้วย มีตลก
ตลกนี่คุณหยองลูกหยีนะคะ
ครับผม อ่านะฮะ คุณหยองลูกหยีแล้วก็คุณอ่านได้เลยคุณอ่าน

ใช่มีปลาคาพี่หองลูกหยีคุณกระรอกเชิญยิ้มนะครับ
นำทีมโดยพี่ถั่วแระนั่นเอง นั่นนะครับบวช
ผม พร้อมใจกันเลยลางาน พี่พี่จะจำไม่ได้อะเพราะว่าเขา นี่ ใช่เพราะโกนผมหมดแล้ว ใช่แล้วนะครับผมก็ขอร่วม

ผ่านไปเมื่อสี่โมงเย็นนี่ ก็ หน้าเหมือนเดิมฮะ เป็นไงมั่ง มีหน้าชื่นกับหน้าแห้ง
รางวัลที่หนึ่งเลยหนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ

แล้วก็ตัวเลขท้ายสามตัวห้าหนึ่งหกแล้วก็แปดสามหกนั่นเองครับ

ใช่ฮะแต่ที่เป็นเสียงฮือฮาล่าสุดเลยก็น่าจะเป็นเลขท้ายสองตัว

เพราะว่าเราเคยนำเสนอไปเกี่ยวกับกรณีที่มีอุบัติเหตุ
รถสองคันที่มีทะเบียนคล้ายกัน
แต่อันนี้ไปออกจำนวนผู้เสียชีวิต

ปรากฏว่าแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เทศบาลเมืองจันทบุรี
ประชาชนหาซื้อแต่เลขสาม

เราลืมไปเลยเพราะเป็นข่าวที่เราดูแล้วไม่สบายใจ
เลขท้ายรถเนี่ยก็จะกลับนิดนึงเพราะมันสามห้าสอง
แต่ถ้าเป็นจำนวนศพที่เสียชีวิต ยี่สิบห้า ตรงตัวเป๊ะเลย
เราก็เราก็อยู่ด้วยนะในเหตุการณ์วันนั้นเราไม่ได้อยู่ในหัวเลย

ถูกลอตเตอรี่รางวัลจากญี่ปุ่น
อ๋อจากญี่ปุ่นเหรอฮะ แล้วได้อะไรได้ ซื้อไปเท่าไหร่
ไม่เอา ครับผม นะฮะ ลอตเตอรี่เลย
ใครถูกก็โชคดีด้วยนะครับผมส่วนใครที่ไม่ถูก

หมื่นสอง เรียบร้อยแล้วค่ะนะครับผม
เดี๋ยว สามร้อย เยนอะ หกพัน บาท

พี่กำไรหมื่นนึงเห็นครับผม

ไปญี่ปุ่นอีกไปแทงอีก เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้แทง

มาทงมาแทงอะไรเขาไม่เล่นแบบอย่างพวกแก
เมื่อกี้นั่งอยู่ข้างพี่ม้าเหมือนนั่งอยู่ข้างนกพิราบเลยนะ

ไอ้อ้วน
เขาเรอเขาต้องเอาแก๊สออกมาเขาก็กินแต่ผัก

ว่าจะมีพายุเข้าภาคใต้อีกสามสิบหกชั่วโมง

สำนักพยากรอากาศเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อพายุที่จะเข้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ครับ
อีก สามสิบหก ชั่วโมงยืนยันว่าเป็นข่าวเท็จ
ลวงนะฮะ วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะฮะจากกรณีมีการนำข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ดัดแปลงแล้วก็ส่งต่อในโลกออนไลน์โดยมี การแจ้งเตือนว่า นี่นครศรีธรรมราช ฝนตก
จะมีพายุเข้าจังหวัดนครศรีธรรมราชในอีกสามสิบหกชั่วโมงข้างหน้า
ซึ่งความตื่นตระหนกและก็สับสนแก่ประชาชนเกิดขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
ล่าสุดนะฮะสำนักพยากรณ์กรมอุตุนิยมวิทยาชี้แจงประเด็นดังกล่าวว่าการยืนยัน
ว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงแล้วก็ไม่ได้มีที่มาจากกรมอุตุนิยมวิทยาแต่อย่างไร นะคะอืม
นั่งนี้นะคะจากการวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์อากาศในระยะนี้
พบว่าบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนัก

เนื่องจากอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเชียงเหนือตามฤดูกาลเท่านั้น
อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนที่ติดตามข้อมูลการพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องนะคะ ครับ
ในระยะนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ
แล้วก็สอบถามข้อมูลได้นะคะที่สายด่วนหนึ่งหนึ่งแปดสอง

ไม่น่าจะกดถามเลยหรือเข้าไปในเว็บไซต์นะฮะ
คือ คืออย่าคิดเอง โอเค

นี่แต่เมื่อเช้าที่สมุยตรงท่าเรือดอนศักดิ์ก็ฝนตกแต่ไม่ใช่เป็นพายุ

คุณผู้ชมก็ส่งว่านครศรีธรรมราชฝนตกทั้งวันเลย

ไม่ใช่พายุแบบอย่างที่เป็นข่าว

ผู้ชมถามไลน์มาถามว่าคุณแม่ถูกไหมลอตเตอรี่

แล้วตามเลขเมื่อวานเรามีเลขแปดเลขเก้าแม่ซื้ออะไรแม่ซื้อสองห้า

เพราะแม่แม่แม่แม่หนูบอกว่าไม่เชื่อแม่มีเลขในใจเพราะว่า
คือที่ตอนนี้ที่ลำปางดังคือวัดพระชาญ

แม่หนูก็ไปที่นั่น แล้วที่นั่นก็จะมีแบบว่าที่แบบให้ของ
เขามีตำนานว่าพระไปนอนอยู่

พระก็บอกว่าก็ไม่มีเงินจะสร้างไงอะ
เขาบอกว่าโอเครอแป๊บนึงพระดูเสียงสะบัดนะ

คนนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหามา

แต่งตัวเหมือนว่าแบบ คุณแม่เหมือนแวนเฮลซิงอะ อ๋อแต่งตัวสมัยใหม่
แบบร็อกเลยแต่เป็นผู้หญิง แล้วก็ไปเอาตังค์มาให้เหรอ?

โผล่ออกจากประตูมาแล้วก็หายไปภายในประตู

รูปแบบว่าอนุสาวรีไว้ตรงนั้นนะคุณแม่

ชาแน่นแล้ว แม่ต้องไปย้ายวัดแล้ว นี่ถูกทุกงวดเหรอ บอกแม่แกต้องทำบุญด้วยนะ ใช่ไม่ได้นะ ทำทำทุกงวด ถูกคนต้องทำบุญด้วย แต่วันหวยออกเห็นแม่ เงินแบบนี้เนอะ
แองจี้นี่ขอน้ำกินอย่างเดียวเลย วิ่งอย่างเดียวเห็นวิ่ง เห็นวิ่งอย่างเดียวเลยนะวันหวยออก ทำไมคะ สมมติซื้อบัวลอยบัวลอย เพราะว่า เขาบอกว่าวิธีแบบนี้
มันจะต้องทำให้เป็นหยินหยินหยางคือพอมันมีเข้าแล้วเนี่ยมันจะต้องมีออกตอนทำให้เกิด
ความ balance เพราะไม่อย่างนั้นนะเธอจำไว้เลยนะอย่างสมมุติว่าเศรษฐีเนี่ยนะรวย
มาก ไม่ใช่แบบว่าเหมือนทำงานอย่างนี้เลย เพราะมันเงินได้มาแบบลอย
แล้วก็มีกำไรวันละยี่สิบล้านแต่เชื่อไหม
มีระบายมันต้องการที่จะเอาเงินมันต้องเป็น
ภาพ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องทำหมั่นทำบุญเหมือนกับต่อบุญของตัวเอง มันต้องให้เกิดความ
เราพูดถึงเรื่องความสมดุล

เงินมาอยู่ในตกถังถังแล้วแย่
เวลามีเงินมาเนี่ยสมมุติว่าเราทำงานแล้ว
แล้วเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินเก็บอย่างเดียวไม่ใช้เนี่ย

วินาศชิบหายเลยนะจะบอกให้ต้องรู้จัก
ต้องไปซื้อของ พี่มาเลยต้องซื้อของแบรนด์เนม นี่ถ้าหากแต่ถ้าหากว่ามีเงินก็ต้องระวังเหมือนกันนะฮะดูข่าวนี้นะคะเป็น เวียนวนใช้ โอเค

ศัยศาสตร์เรื่องอาชญากรรม
หรือเรื่องวิทยาศาสตร์มาดูกันนะคะ

อยู่ด้วยกันได้ค่ะมีหนุ่มโรงงานที่จังหวัดชนบุรี

เขาแจ้งความกับที่สพสพเมืองชนบุรีเนี่ยว่า

ซึ่งเป็นแฟนสาวอยู่ด้วยกันมาห้าเดือน

แชทในไลน์แล้วขอยืมเงินคนรู้จัก

กระทั่งผู้เสียหายที่อยู่ในไลน์เดียวกันเนี่ย

ก็เลยวางแผนแอบตั้งกล้องวงจรปิดในห้องเช่า

ครั้งแรก สองหมื่น อีกครั้งหนึ่ง หนึ่งหมื่น บาท

ตนก็เลยสอบถามแฟนสาวนางสาวกาญจนาเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้น
ทันใดนั้นแฟนสาวก็มีอาการเหมือนถูกผีเข้า

โอ้โหไปขั้นนี้แล้วเหรอ จาก

บอลน่าจะพา ไป ใช่ ไม่ก็บอลไง บอล อันนี้เป็น วิทยาศาสตร์ บอล ไปด้วย เหรอ อ๋อแต่เขาไม่ได้ขโมย บอลเอง บอลเองฮะ จริงป่ะ

เป็นบ้า

เป็นโจรอีเมียมเป็นโจร แต่ไหวพริบดีไหมอ้าวนี่ไงมาดูกล้องวงจรปิด
ไหนคะ กด กดเงิน
กดเงินไปสามหมื่นกัญจนาเอาตังค์มาคืน
นี่คือหลักฐานคาตา นี่ดูสิ
ใครเอาไป ไม่ใช่ฮะ
เอาไปไหม ไม่ได้เอาไปแล้วนี่กุมารทองเองฮะ

กุมารทองก็ต้องเป็นเป็นเด็กโบราณไม่ใช่เหรอ น่าจะชื่อ ไอ้ แมนไอ้แดงไอ้จุกอะไร เปล่าวะ โ ห ไม่ บอยนะ
ต่อไปในช่วงหน้า ช่วงหน้า ช่วงหน้า อีเมียนี่มันโจรชัด
ข่าวแบบนี้นะครับผมจะเป็นเคสแบบไหนติดตามได้
เดี๋ยวมาดูกันเป็นข่าวอยู่ในไทยรัฐนะฮะเรื่องนี้
ช่วงหน้าสักครู่เดียวกับข่าวใส่ไข่ครับ

ดับแข้งนะครับผมราคาแพงสุดนะฮะในโลกเลยนะครับผมนะ
มีการเปิดเผย หนึ่งร้อย อันดับนักเตะที่มีมูลค่าสูงสุดของโลก
พี่ม้าดูบอลไหมฮะ ไม่ชอบเหรอ?

โอ้โหใครเล่นให้ดูไม่รู้เนาะท่าทางนานมาก

เขาบอกว่านะครับผมมีการเปิดเผย หนึ่งร้อยอันดับเตะนะฮะที่มีมูลค่าสูงสุดของโลก
อันดับหนึ่งครับได้แก่เนมาครับ
ซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิลของบาเซโลนา
ปัจจุบันนะครับผมเป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดของโลกนะครับผมโดย
ค่าฉีกสัญญาของเขาจะอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด ล้านปอนด์เลยทีเดียว

ถ้าจะไปที่อื่นเนี่ยเขาต้องสู้ราคานี้ได้

ที่ยังคาราคาซังเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ที่มีค่าตัวอยู่ราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ
มีมูลค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสอง ล้านปอนด์นั่นเอง
ส่วนอันดับสุดท้ายคนนี้ก็น่าจับตามองมาก
เขาบอกว่าเป็นเรลนาเมซี่ของอังกฤษนะครับ
ก็คือเอเดนอาซากองกลางตัวลุกของเชลซีนั่นเอง
ตอนนี้มีค่าตัวอยู่ที่ แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ครับ

นี่แบบร้อยอันดับเหรอ ฮะร้อยอันดับฮะ
นี่เอามาแค่สี่ อันดับที่ร้อยเท่าไหร่ มีหมดแล้วส่วนใหญ่
อยากรู้ อันดับของใครฮะ
อยากรู้อันดับที่แล้วอันนี้คือเขาแบบว่าเป็นพันล้านใช่ไหม?

แต่ที่อันดับสุดท้าย อันดับสุดท้ายก็ยังรวยอยู่ดี
พี่เมียว ก็นั่นน่ะสิ
นักเตะเมืองนอกเนี่ยส่วนใหญ่แฟนก็จะเป็นดารา

นางแบบแล้วก็อาจจะเป็นแบบเอ่อเป็นคนสวยในวงการเป็นนางงามอะไรแบบนั้น

เปล่าหล่อด้วยแข็งแรงด้วย
เขาบอกว่าความสบายมาก่อนแล้วเดี๋ยวความรักจะตามมา
โหดฟังดูไม่โรแมนติกเลยชาว

พี่ม้าต้องฝึกเตะลูกจากประตูหลังให้ได้ก่อน

โดนเสียบเนี่ยร้องไง
บ้านะ เออเพื่อเสียบสองที

มีการว่าจ้างรถตู้ไปส่งที่สถานปฏิบัติธรรม

ครับผม โห ยัง ไงเนี่ยคืออย่างนี้
เจ้าของรถตู้นะคะคุณเด่นชัยเนี่ยมาแจ้งความ

เขาขับรถตู้มาทำธุระที่เทศบาล
ปรากฏว่าบนรถตู้นั้นมีพระสงฆ์และญาติโยมซึ่งเป็นคารวะเนี่ย
แล้วก็บอกว่า ขอให้ไปส่งที่
ที่หนึ่งก็บอกชื่อมานะฮะเป็นอ่างเก็บน้ำนายาง
คือมันถึงว่าบริเวณอยู่ชื่อนายางอาจจะไม่ได้ออกเป็นที่ไหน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
เขาก็เดินทางเขาก็เลยรู้สึกแปลกใจว่าขึ้นมานั่งบนรถได้ไง
แต่ด้วยความที่เป็นคนรับจ้างขับรถตู้อยู่แล้ว
ก็เลยขึ้นไปขับส่งไปเรื่อย
ก็ขับออกจากตำบลนานาดเนี่ยนะฮะเลี้ยวไปทำถนนหมู่บ้าน
ขึ้นไปที่อ่างเก็บน้ำนายางเส้นทางผ่านวัดล้างผ่านอะไรต่างนานา
จนถึงจุดจุดหนึ่งก็กลายเป็นเขื่อนกั้นน้ำ ยาว
ความยาวทั้งหมดที่ขับมาตรงเป็นเขื่อนถึงเจ็ดกิโลเมตร
ตลอดระยะทางนั้นนะคะคนบนรถก็ไม่มีการพูดคุย
ตัวเองก็ไม่ได้แปลกใจคิดว่าเป็นพระก็คงจะต้องสำรวม
เข้าน้ำก็ไม่แวะไปรถเดียวเลยไม่มีไม่มี
ก็ระยะทางประมาณนี้นะคะตั้งแต่สิบตั้งแต่หกโมงเย็นถึงตอนค่ำ
ค่ำหกโมงเย็นเพเลยหนึ่งชั่วโมง
เขาบอกว่าเนื่องจากพระเนี่ยต้องการให้ไปส่งสถานที่ปฏิบัติธรรม

ก็เลยขับไปจนกระทั่งถึงตรงที่เกิดเหตุนี้ก็คือเป็นคลองแล้วไปไม่ได้
ก็เลยลงมาเพราะว่ารถเคลื่อนไม่ได้แล้วลงมาก็ถึง
นี่มันเป็นอ่างเก็บน้ำนี่มันเป็นที่ระบายน้ำเป็นคูคลองแห้งนะฮะ
ก็เลยลงมาตรวจสอบแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันอยู่ที่นี่ได้ยังไง
แล้วก็ทันใดนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา
ปรากฏเป็นญาติโทรมาถามว่าหายไปไหนทำไมยังไม่กลับ
ตัวเองก็รู้สึกตัวว่าเออมันอยู่ที่นี่ได้ยังไง
คือขับรถมาเนี่ยเบอร์เหมือนกับจำได้ ว่าเป็น เอาแล้วพระ
หันกลับไปดูบนรถตู้เพื่อจะถามว่าทางเป็นยังไง

นี่แหละค่ะไม่มีใครอยู่รถเลย
จากนั้นตัวเองก็ไปหาชาวบ้านมาช่วยกันลากเข็นรถตู้

เป็นทางลาดลงไปที่เหมือนกับคลองชนประธาน

ใช่คือคลองชมประธานที่ที่จะเป็นเป็นทางส่ง
ไม่ใช่คือทางที่ให้น้ำไหลไป ลงที่ที่รุ่มอ่าฮะ

ลงไปเลยโดยไม่รู้พอลงไปไม่ได้ถึงได้รู้สึกตัว
แล้วก็เลยกลับขึ้นมานี่ชาวบ้านก็เลยมาช่วยกัน
ยกขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมใดๆทั้งสิ้นเป็นที่ล้าง
โอ้โหช่วงนี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากนะฮะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ขาดสติไม่ได้เมาเหล้า
ตำรวจและชาวบ้าน บอกไม่ได้เมาเหล้า นอน พอนะ

ไม่ใช่บอลไม่เกี่ยวบอลไม่มาแล้ว ไม่ใช่กูมานะกูโมยแล้วเนี่ย อันนี้กูโมยแล้ว ไม่ได้กูมาแล้ว ครับผม คนละบอลโอ้ย มาที่นี่ดีกว่า
ย่างกุ้งที่ประเทศเมียนมาเขา
บอกว่าเขามีการปฏิรูประบบขนส่งมวลชน

รถโดยสารใหม่หวังลดปัญหาการจราจร
ทางเมียนมาเนี่ยเขาเปิดตัวบริการรถโดยสาร
เขาเปิดตัวบริการรถโดยสารประจำทางใหม่
ที่นครย่างกุ้งเมื่อวันที่สิบหก ที่ผ่านมา
โดยคาดว่าจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคน ห้า ล้านคนในเมืองนี้นะคะ

ซึ่งถือว่าเป็นการยกเครื่องระบบรถโดยสารประจำทางที่มีแต่รถเก่าราว สี่พัน คัน
โดยจำนวนครึ่งหนึ่งใช้งานมานานกว่ายี่สิบปี
แล้วก็ยังเป็นนั่นน่ะสิเป็นการลดจำนวนนะฮะเส้นทางในบริการเนี่ย
ที่ให้บริการที่ซ้ำซ้อนเนี่ยถึง สามร้อย สายเนี่ยให้เหลือเพียงแค่ หกสิบเอ็ด สายเท่านั้น โอเค

เขามุ่งลดการจราจรติดขัดแล้วก็การเสียเวลาเดินทางให้แก่
ผู้โดยสารเนี่ยนะสองล้านคนที่ร้องเรียนเรื่องรถแน่น
ตารางเดินรถที่ไม่แน่นอนและคนขับนะฮะขับขี่ไม่ปลอดภัย
ซึ่งกำกับแล้วก็ดูแลกลุ่มบริษัทผู้ให้บริการเดิน รถโดยสารประจำทาง
ที่จะเป็นการลงทุนร่วมระหว่างรัฐและเอกชน

แต่มันดีมากเพราะว่าผมไปแล้วรถเก่ามาก

แน่นแบบห้อยออกมาข้างนอกเลยนะครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้าครับ ใหม่แล้วเห็นไหม นี่เลย มีอะไร ดีเจต้นหอมของเรา อะไร

แล้วหมอลักษณ์ทำนายเลยว่า
ถ้าต้นหอมคบแฟนเด็กแล้วชีวิตจะปัง

จะทำให้รวยเวอร์จะเป็นไงช่วงหน้า
ปังแบบไหนปังปินาศหรือเปล่า

ตามข่าวใส่ไข่ช่วงหน้าครับ ปังพินาศ
สนุนโดย All New Innova Crysta.

เสียงเปลี่ยนเลยพูดเสียงสองเลยอะ
ลืมไปแต่มันไม่ได้รวยนี่ว่ะ

จริงเหรอมีแฟนนักบอลระวังโดนใบเหลืองนะ

เขายอมรับโดยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้ว

นี่โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ได้โกรธใช่ไหม

หลังจากที่คุณพ่อคุณพ่อเขาเสียชีวิตไปใช่ไหมคะ

แล้วเห็นบอกว่าเหมือนกับจะเลิกจะเลิกอะไรกัน

แต่ว่าน้องเขาเป็นคนดุ

เวลาพอว่างปั๊บเขาก็เลยหนีไปเกาหลีเลย

ริงแล้วเขาบอกอย่างนี้เลยนะเพราะบอกว่าเขาว่าเต็มเต็มใจนะหนีไปทำอะไรวะเกาหลี ก็หลบหลบไงเพราะว่าแฟนงอน ไม่ไม่ ถูก
ใช่ อ๋อแล้วไปนี่เขาเต็มใจนะที่จะทำอะไรอย่างนี้

เปิดตัวแล้วเรียบร้อยนะครับผมมาถึงนี่ดีกว่าครับต้นหอมดีดา
คบแฟนเด็กแล้วปังแล้วก็จะรวยเวอร์ดวงดีตั้งแต่ต้นปี
สำหรับสาวแซ่บพริกยกสวนไอเดียต้นหอมนะครับ
เดินสายสวัสดีปีใหม่ แล้วก็ที่บริษัทโพลิพัส
เมื่อวานนี้ครับก็ได้ไปเจอหมอลักษณ์ฟันทง
ที่อัดรายการทอล์กทะลุดาวอยู่ก็เลยขอฟันธงนะฮะ
ว่าดวงปีนี้เป็นอย่างไรงานนี้ไปดูคลิปกันดีกว่าไปชมครับ

คือถ้าเกิดผู้ชายคนไหนนะเข้ามาในช่วงนี้แล้วแล้วจริงจัง
แล้วก็ มันจะเกื้อกูลส่งเสริม อืม

แฟนหนูอะอาจารย์ไม่รู้หรอก แต่
เนี่ยเขาต้องเป็นคนลักษณะดาวอังคารคือเป็นคนคืนกามา
แสดงว่านี่หนูต้องเตรียมตัวรับมือเลยใช่ไหมคะ อ๋อหนูพร้อมอยู่ตลอดเวลา โอ

แต่แซนก็ไม่ได้หื่นนะแค่แตกตื่นกับเพศตรงข้าม ครับผม เหรอ

ผัวเมียที่ขายลอตเตอรี่นะถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยตัวเองอะลอตเตอรี่เหลือสี่สิบสองล้านแต่ว่าพอสามเดือนผ่านไปเสียชีวิตทั้งคู่ เสีย ชีวิตทั้งคู่เลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ นี่ไง หยิน หยาง หยินหยาง
กลางหมู่บ้านแห่งหนึ่งนั้นมีเสาหลักของบ้านตั้งกลางถนนซึ่งประหลาดมาก

เดี๋ยวต่อจากนี้มีรายการอะไรนะ
นี่รายการที่มีนี่ผู้จัดรายการคนใหม่

ชอช้างเหรอ ไอ้ชุย แฉ

ตัวชอช้างตัวแฉไม่ใช่ผม
ก ป้าเชง ป้าเชง ไอ้บ้าชูชกมาทำบ้าเลย อะไร คนนี้ชัวร์
ชายเมืองสิงห์ชาติก่อนเราเคยคู่
ยงเก็บดอกไม้รวมตลอด ครับผม ไปเถอะไปเถอะ ติดตามชมได้นะคะในไทยรัฐนิวส์โชว์

สวัสดีค่ะ